คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้นะคะต้องถือว่าเป็นคลิปเตือนภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรีค่ะ
มีป้ามากับเด็กเข็นรถเข็นสินค้า
หน้าร้านที่หน้าตู้โชว์เขามีสร้อยเป็นสร้อยเงินแล้วก็มีจี้อะค่ะ
หน้าร้านปุ๊บหยุดมองซ้ายมองขวาหยิบสร้อยที่โชว์อยู่หน้าร้านไปเลย
หยิบไปเลยเหรอ แบบนี้ค่ะไปดูเหตุการณ์นะคะ
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะแล้วภายในร้านก็มีพนักงานของร้านอยู่นะคะ
สองคนผู้ชายกับผู้หญิงแต่เหมือนกับเขากำลังนั่งกินอาหารกันอยู่อะค่ะ
เนี่ยเดินผ่านมองเห็นไหมคะมองพนักงานในร้าน
หยุดแป๊บนึงเอื้อมไปหยิบสร้อยเลยเป็นสร้อยเงินนะคะ
มีจี้อยู่ด้วยแล้วไปเลยอย่างนี้เลย
นี่ภาพอีกมุมนึงนะคะจะเห็นมุมไกลหน่อยเห็นทางด้านหลังค่ะ
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะแล้วมากับเด็กด้วยค่ะ
คือเด็กไม่ได้รู้เรื่องหรอกแต่สงสารเด็กเนอะต้องมาอยู่ในเหตุการณ์อะไรแบบนี้
เหตุการณ์ลักษัพอะค่ะ หรือแกคิดว่าต้องไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเป็นร้านจำหน่ายเครื่องประดับค่ะ
เป็นลักษณะของการเตือนภัยนะคะคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
แต่มุมนึงนะคะคนก็แอบติงไปที่พนักงานด้วย
บอกพนักงานก็ต้องสนใจลูกค้ามองซ้ายมองขวาดูอะไรหน่อยไหม
แต่ก็แหมพนักงานเขาบอกผมก็พักเบรกกินข้าวเนอะอะไรแบบนี้นะคะ
ทานข้าวอยู่คนนึงเหมือนอีกคนก็กำลังดูโทรศัพท์อยู่มั้ง อืมแต่ก็

แต่ก็การก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มันเป็นความผิดอยู่แล้ว
จะโทษพนักงานสักร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้
สมมุติว่าถ้าคุณป้าจะซื้อแล้วแบบแหมพนักงานไม่เห็นเราเลย
ก็ต้องตะโกนใช่ไหมถ้าเป็นเราตะโกนเรียกเขาอ่า

ทีนี้ทางร้านก็เลยมีหลักฐานชัดแล้วค่ะ
ก็เอาคลิปหลักฐานนี้นะคะไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งคลิปแรกที่เห็นคุณป้าที่ก่อเหตุเนี่ย
อยู่มุมด้านล่างมันเห็นหน้าชัดนะ
ต่อให้ใส่หน้ากากอนามัยแต่มันเห็นหน้าค่อนข้างจะชัดมากเนี่ย
คือถ้าคุณป้าไม่ได้ตั้งใจก็รีบกลับไปที่ร้าน
ไปบอกเขาว่าเออแหม่มันมีความเข้าใจผิด

ป้าก็แหมนึกว่าต้องไปจ่ายเงินตรงนู้น

แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเตือนพนักงานขายของด้วยนะคะ
ก็ต้องระแวดระวังตลอดเวลาค่ะ

เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเยอะจริงนะครับ ค่ะ